ร้องได้ให้ล้าน

มือกราบลงที่ตรงเนื้อ เทพปากยาโม ที่ล้านเติบโต เพราะพรแม่ย่า เพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาท
คุณหน่อยร้อง

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้อง
ได้

รับแล้วค่ะสองหมื่น

เห็นบอกตอนที่อยู่กับพ่อกับแม่นี่พี่หน่อย

ชอบสันโดดและอยู่คนเดียว อ๋อ แต่ว่าสังเกตเห็นนะตอนที่พี่หน่อยร้อง
เพื่อนเขาก็ช่วยประคองอยู่นะร้องตามไปอยู่นะ คือลุ้นพี่เขาอะค่ะเพราะว่ามันทั้งการตื่นเต้นเนอะ
ใช่บางทีมันตื่นเต้นร้องได้แหละ ยากค่ะถึงใครจะร้องได้แต่

กลายเป็นแบบว่าทำให้เราสามารถคลาดได้ง่ายเนอะใช่ค่ะ อะคุณหน่อย มาต่อกันเลย
จะได้เอาไปสร้างบ้านเร็ว

เพลงที่สามล่ะทีนี้นะฮะ
เพลงนี้มีมูลค่า สี่หมื่น บาทเข้าไปแล้วนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

แต่ก็คุ้นหูกันอยู่ดี

แต่ว่าคุณเพื่อนนี่ยิ้มแบบเบิกบานมากเลย

จะปราบจะเผาขอให้เพลงที่ลูกถนัด
เคยร้องทุกวันทุกวันด้วยเถอะตา
ธุนะผมว่า บุญกุศลความกระตันอยู่ของคุณหน่อย
เลี้ยงดูพ่อแม่เนี่ยมันเป็นบุญอย่างใหญ่หลวงมากเลย
พี่หน่อยตั้งแต่แข่งมานี่ยังไม่ได้เพลงเร็วเลย

จ้ะก็ยังไม่เคยเห็นพี่หน่อยเต้นเลยปกติเป็นสายเต้นไหมเนี่ย

เขาบอกโอ้โหตีก็ไปโห เขาบอก

เอาละคุณหน่อยตัดสินใจให้ดีฟังไปแล้วนะครับ
ยังมีสิทธิ์ที่จะหยุดก็ได้สู้ก็ได้
ตัวช่วยก็ยังมีตัดสินใจเลยนะครับ

สำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณหน่อยครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

หรือหยุดครับ

ทีนี้มาดูกันตัวช่วยครับ

สำหรับ อีซูซุ ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power สาม
แผ่นป้ายนะครับยังไม่ได้ใช้เลยนะครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้ครับ
ถึงเพลงที่สามแล้ว ก็ยังไม่ใช้ตัวช่วยนะครับผ่านมาครึ่ง
ต้องการแค่หกเพลงถ้าทำสำเร็จผ่านเพลงนี้ไปได้
ก็ถือว่าตัดสินใจเสี่ยงที่ดีมากยังไม่ใช้ตัวช่วยเลย
ตอนนี้ตัดสินใจทิ้งเงินสองหมื่นไปก่อนนะครับถ้าเกิดร้องผิดเหลือหนึ่งหมื่นนะครับ
แต่ถ้าร้องได้รับสี่หมื่นบาทและก้าวไปสู่เพลงที่สี่ หกหมื่นนะครับเพลงหน้า
พร้อมนะครับคุณหน่อย นะครับตั้งใจให้ดีมีสมาธิดีนะครับ พร้อมจ้ะ
มาดูกันครับ มาถึง เพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ
ขอโชคดี ความรักความรักเจ้าขา จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว
ยงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัว
มองอะไรเขาดีไปทั่ว
กงจักรดับบัวที่กลัวเสียเมื่อไร
คอยเวลาเข้ามายิ้มให้

กล้ๆกระซิบอะไรก็ได้ที่ใจนึกเจ
ฝากเพลงลอยลมมา
ผู้หอบรักมาจ้องตาเสนอ
ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้น

ที่หน้าอำเภอ
คงจำฉันได้นะเธอ
คนที่เธอจ้องตาจนเกอ
เธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตา
เธอฟังเพลงแล้วจงทราบว่า
ผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้า
อยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้า

ลักษณะการร้องก็ร้องเต็มเสียงสนุกสนานดี

ไทยแดนส์ได้นะฮะ ถ้ามันเป็นอย่างที่คุณหน่อยคิดนะครับ
ก็จะสวยงามทีเดียวนะครับผ่านเพลงที่สามรับสี่หมื่นตัวช่วยอยู่ครบ
สมมุติว่าเกิดมันพลาดขึ้นมาหน่อยเราก็ต้องมันมีสองอย่างเสมอในชีวิตของเรา
เหลือหมื่นเดียวเนี่ยพอไหมทำอะไรได้ ไม่ได้เลย ไม่ได้จ้ะ
บ้านก็ยังไม่ได้เลย ไม่ได้จ้ะ แต่ถ้าเกิดสี่หมื่นอะ สี่หมื่น สี่หมื่นก็ได้ทั้งฝาก็หลังคาเลยจ้ะ
เอาล่ะคุณหน่อย มาถึงการตัดสินกันนะครับคุณหน่อยเพลงที่สามครับ

หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นนะครับ
คุณหน่อย ร้อง
ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน